คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงลุคแบดบอยคุณแท็กพระรันยูค่ะ
ภรรยาของเขาได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกน้องพารัน
เมื่อเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเลขดีเลขสวยนะคุณ
ที่สำคัญน้องเนี่ยน่ารักน่าชังจ้ำม่ำสุด
น้ำหนักแรกคลอดอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบหก กรัมนะคะ
ไม่รู้ว่าคุณพ่อแท็กเนี่ยเตรียมเลขนี้ไปซื้อในงวดหน้าหรือเปล่า

ซึ่งพ่อแท็กเนี่ยเขาอวดโฉมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
ขอฝากตัวกับพี่ป้าน้าลุงด้วย
เจ้าตัวบอกเลยว่าเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นพ่อแล้ว

แล้วก็แอบตลกทิ้งท้ายด้วยนะคะว่า

เดี๋ยวนะลูกเพิ่งเกิดได้ยังไม่ถึงวันเลยนะคุณ
เหล่าพี่น้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาร่วมเฮกันยกใหญ่
ดูอย่างคุณภูริค่ะก็เข้ามาอวยพรแบบคนอาบน้ำร้อนมาก่อน
บอกว่าขอให้เพลิดเพลินกับการเลี้ยงดูลูกนะคะ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะ
ที่เขาเข้ามาแสดงความยินดีกันนะคะ
เมื่อกี้คุณแท็กเขาเพิ่งปล่อยรูปน้องออกมาอีกหนึ่งรูป
โอ้โหมาดกวนไม่แพ้คุณพ่อเลย

ก็แสดงความยินดีกับคุณพ่อมือใหม่ด้วยแล้วกันนะ